มาติดตามเรื่องของความหัวร้อนของคนกันนะครับ
ก็เขาบอกว่าสังคมอยู่ยากเพราะคนหัวร้อนขึ้นทุกวันทุกวัน
เป็นเรื่องราวของวัยรุ่นสองกลุ่ม
ไปเจอกันในสถานบันเทิงเกิดเขม่นกัน
เมนต์กันเท่านั้นไม่พอก็ทะเลาะวิวาดกันในสถานบันเทิง

ก็ต้องพาตัวกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งไปที่โรงพัก
ส่วนอีกกลุ่มไปตามพวกมาแล้วก็มาตีกันที่โรงพักอีก

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มของเมื่อคืนนี้
บนสถานีตำรวจภูทรช้างเผือก
คือมีกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มก่อเหตุทะเลาะวิวาดกัน
หลังจากทั้งสองฝ่ายต่างฝ่ายต่างก็อยากสนุกใช่ไหม

กะจะได้รับความสนุกความมันกันอย่างเต็มที่
ทั้งสองฝ่ายมาด้วยกันกลุ่มละสามคน
แล้วกำลังมีความสุขกันอยู่ในสถานบันเทิง
แต่ปรากฏว่ามองหน้ากันแล้วมันไม่ถูกคอกัน ไม่เขม่นกัน
คือไม่ชอบใจอะ เห็นหน้าแล้วรู้สึกว่าเออไม่ชอบ ที่หน้า
ก่อนจะมีปากเสียงกันแล้วทะเลาะวิวาสชกต่อยกัน

ต่อมาตำรวจชุดสายตรวจเข้ามาระงับเหตุ
พร้อมกับให้กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มกอ

ไปพบพนักงานสอบสวนที่โรงพัก
ส่วนกลุ่มขอเขาออกจากร้านไปแล้ว
ไปตามพวกประมาณ เจ็ดถึงแปด คนย้อนกลับมาที่ร้าน

เพราะกลุ่มกถูกนำตัวไปที่โรงพักแล้ว
ทีนี้วัยรุ่นกลุ่มขอตามไปที่โรงพักครับ

เมื่อมาเจอกลุ่มอาริที่โรงพัก ทะเลาะวิวาทกันครั้งใหญ่แล้วฮะก่อนที่ตำรวจ
จะเข้าห้ามปรามและแยกทั้งสองฝ่ายออกจากกันตำรวจบอกนี่เห็นไหมเห็นหัวไหม
นะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็โอ้โหปวดขมับเลยนะครับ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็ได้ส่งตัวผู้ได้รับบาด
ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเพื่อใช้เป็นหลักฐานแล้วครับ
ส่วนกล้องวงจรปิดไม่สามารถให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวได้
คือตำรวจบอกนะฮะไม่สามารถ ให้นักข่าวนำไปเผยแพร่ภาพได้
เพราะเดี๋ยวมันจะกระทบต่อรูปคดี
ล่าสุดวันนี้กลุ่มที่ถูกกลุ่มทำร้ายร่างกายนะครับ
ก็เดินทางมาพบกับพนักงานสอบสวนสองคน
โดยหนึ่งในนั้นก็คือนายคิงอายุ สามสิบสาม ปีบอกว่า
กลุ่มของเขามาเที่ยวสารบันเทิง
ก่อนจะมีเรื่องชกต่อยกับกลุ่มคู่กรณี
ตอนนี้ไม่รู้แล้วนะกลุ่มไหนเป็นกลุ่มกกลุ่มขอแล้วเนี่ยแต่เนี่ย

กลุ่มหนึ่งก็ถูกชกก่อนเนี่ยนะครับ
เขาบอกว่าพอเขามีเรื่องถูกกลุ่มคู่กรณีชก
และกลุ่มคู่กรณีก็ไปตามพักพวกมาหาเรื่องที่โรงพักอีก
โดยเหยียบขึ้นไปบนเก้าอี้โต๊ะรับแจ้งเหตุของตำรวจเลยนะ
และบอกให้กลุ่มของพวกเขากราบเท้า

นายคิงบอกว่าโอ้โหนี่ภายในโรงพักยังกล้าทำแบบนี้อีก
ก็มีปากเสียงกันทะเลาะวิวาดกันขึ้น
เพราะว่ากลุ่มของนายคิงก็ไม่ยอมไม่ยอมกราบเท้ากลุ่มนั้น
แล้วสุดท้ายแยกย้ายกระหลบหนี

เนื่องจากอีกฝ่ายพาพวกมานับ ยี่สิบ คน
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่
ยังผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรช้างเผือก
ให้ติดตามตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุทั้งสองฝ่าย

แหละครับ แต่ปรากฏว่าด้วยด้วยอารมณ์ของคู่กรณี
ที่ที่เขายัง ร้อนอยู่
กันนะครับกรณีแบบนี้ควรเอาเรื่องนี้เป็นบทเรียนนะครับ

แล้วก็สั่งการแล้วว่าให้เอาคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
ที่ที่ขึ้นมา ทะเลาะวิวาทกันบนสถานี

โอ้โหก็มีคนถามว่าโอ้โหยกพวกกันมาถึงโรงพักแบบนี้
ยกมาเยอะนะยี่สิบกว่าคนตำรวจก็เลยตามจับไม่ได้ ยกมายี่สิบ
กว่าคนก็เรื่องหนึ่งแต่ไอ้การเอาเท้าขึ้นไปเหยียบบนโต๊ะ

นะฮะแต่ว่าทางด้านของผู้บังคับการ
ยังบอกอีกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ฆ่าโทษ
พร้อมกับรองภูมิกับการป้องกันและปราบปราม
แล้วก็สารวัตรป้องกันและปราบปรามไว้แล้วเหมือนกัน
ปล่อยให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้บนโรงพัก

แล้วก็เรียนยุทธวิธีในการควบคุมเหตุกันมาแล้ว
แต่ทำไมควบคุมเหตุกันไม่ได้
แต่ปล่อยให้เกิดเหตุบนโรงพักนะครับ
แต่ยืนยันว่าไม่มีเหตุการณ์กลุ่มวัยรุ่น

คือก็แค่บุกมาหาเรื่องกันต่อที่โรงพักว่าอย่างนั้นเถอะ